กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
กับผมชัยชนะเดชเดโช
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคประชาธิปัตย์จากนครศรีธรรมราช
วันนี้กับผมจะเป็นตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์

สนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ผมเรียนกับท่านประธานสภาที่เคารพ
และเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านว่า

เรามีจุดยืนทางการเมืองอย่างชัดเจน
และเป็นจุดยืนที่เรายืนหลักการนี้มาโดยตลอด

โดยเฉพาะเรามีอุดมการณ์พรรคการเมืองของ
เรามีอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์สิบข้อ
หนึ่งในนั้นก็มีอยู่ข้อหนึ่ง
ซึ่งระบุไว้ชัดเจนในข้อที่สาม
พรรคจะดำเนินพรรคจะดำเนินการเมือง

และเหตุผลความศักดิ์สิทธิ์แห่งรัฐธรรมนูญ
และเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างแก่อนุชนรุ่นหลัง
ให้มีความนับถือและนิยมในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหา
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ที่ผมเอ่ยอย่างนี้กับสภาแห่งนี้

เรายึดหลักการอย่างนี้เพราะอะไรครับท่านประธานครับ
ตลอดระยะเวลาหลังจากมีการประกาศ

และใครมีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาล
เราแสดงจุดยืนชัดเจนว่า
พรรคประชาธิปัตย์จะไม่สนับสนุนพรรคการเมือง
ที่ผลักดันให้มีการแก้ไขมาตรา
ของประมวลกฎหมายอาญาอย่างเด็ดขาด

ประเทศนี้มีความเป็นมา มีประวัติศาสตร์

ท่านเคยทราบศึกษาประวัติศาสตร์ประเทศไทยหรือเปล่า

กว่าจะเป็นไทยได้เราต้องผ่านมาอย่างไร
การที่ท่านนำเสนอ ที่จะแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ท่านมีจุดประสงค์มุ่งหวังอย่างไรล่ะครับ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ออกรายการ เรื่องเล่าเช้านี้เมื่อวาน

ที่ท่านสังกัดอยู่ กับประกาศเปลี่ยนวันชาติ
สมาชิกพรรคการเมืองที่ท่านสังกัดอยู่ กับผลักดันเดินหน้า
แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างเคร่งครัด

วันนี้ประเทศไทยเจอวิกฤตเรื่องนี้หรือเจอวิกฤตเรื่องอะไรครับ

ว่าท่านได้ถ้าท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรี
สิ่งแรกที่ท่านต้องแก้ไขปัญหากับประเทศชาตินี้คือเรื่องอะไร

ว่าวันนี้พี่น้องประชาชนต้องเจอค่าครองชีพที่สูงขึ้น

ว่าปัญหายาเสพติดเพิ่มขึ้นแรงขึ้นทุกวันทุกวัน

กับบุคคลที่ไม่มีความจงรักภักดีต่อชาติสถาบันพระมหากษัตริย์

จะก้าวสู่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ

จะสนับสนุนให้มีการแบ่งแยกดินแดน
เมื่อกี้มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งได้อภิปรายไปแล้ว
ผมเลยบอกกับท่านประธานสภาที่เคารพว่า
การเดินทางการเมืองณวันนี้

ท่านได้รับฉันทมติจากประชาชนเป็นเสียงข้างมาก
เสียงข้างมากของประชาชน หกสิบเจ็ด ล้านคน
นั่นคือ สี่สิบ ล้านเสียงครับ

ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สามสิบเจ็ด ล้านเสียง

ต้องได้ประมาณสิบเก้าล้านเสียงครับ

ว่าท่านได้รับฉันทมติจากพี่น้องประชาชนมาแล้ว

การเมืองไทยต้องเลือกพรรคการเมือง
ที่ได้คะแนนมาที่หนึ่ง
จากประชาชนพรรคทุกพรรคการเมือง
ต้องโหวตให้ไม่ได้ครับ
การที่จะโหวตเลือกตั้งใครเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นสิทธิเสรีภาพของสมาชิกสภาทรงเกียรติแห่งนี้
บางครั้งท่านไปคุกคามทางสื่อโซเชียล
เรียกร้องให้คนนู้นคนนั้นต้องโหวต
เรียกร้องให้พรรคการเมืองนั้นต้องโหวตให้ท่าน
ท่านเรียกร้องประชาธิปไตยมากนักหนา
แต่ท่านไม่ยอมรับความเห็นต่างของพรรคการเมืองอื่น
หรือกลุ่มการเมืองที่เห็นต่างท่านเลย
แล้ววันนี้ท่านจะบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงประเทศเหรอครับ

จะเดินหน้าประเทศไทยเปลี่ยนประเทศนี้

เริ่มต้นท่านก็เดินหน้าแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้ว
แต่ท่านบอกว่าถ้าพรรคการเมืองที่ท่านสังกัดอยู่
จะยื่นแก้ไขเรื่องนี้เป็นเรื่องของพรรคการเมือง
เป็นเรื่องของสภาไม่ได้ครับ
ท่านอย่าโยนปัญหานี้อย่าบ่ายเบี่ยงจุดยืนนี้ของพรรคท่านเถอะครับ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมและพรรคประชาธิปัตย์

ผมเรียนกับ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรท่าน

พรรคประชาธิปัตย์เราเดินทางมา วันนี้เข้าสู่ที่ปีที่เจ็ดสิบแปด
เรายึดหลัก ระบบประชาธิปไตยมาโดยตลอด
เรามีเอกภาพในการตัดสินใจมาโดยตลอด
เพราะฉะนั้น การที่เราได้รับฟังเหตุผล
ก่อนหน้านี้ตลอดระยะเวลาก่อนมาถึงวันนี้
เราทราบดีว่าท่านมีจุดยืนอย่างไร
เราทราบดีนโยบายที่เป็นร้อยข้อของท่าน

แต่เราบอกว่า เราไม่สามารถ สนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เพราะท่านมีจุดยืนต่างจากเรา จุดยืนของท่าน ท่านมีจุดยืนในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
จุดยืนพรรคประชาธิปัตย์เรามีความรักชาติสถาบันพระมหากษัตริย์
นี่คือจุดยืนพรรคประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ
ในฐานะผมและเพื่อนสมาชิกในนามพรรคประชาธิปัตย์ เราขอประกาศณสภาแห่งนี้ว่า
ใครก็ตาม ที่คิดจะแก้ไข มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งท่านทำมาแล้วตลอดเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา
และท่านคิดจะทำอีก และใครก็ตามที่คิดจะจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์
ผมและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง ยี่สิบห้า ท่าน เราจะออกไปต่อสู้
และต่อต้านปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แห่งนี้ให้ถึงที่สุดครับ